เป็นเหตุด่วนเมื่อช่วงเกือบเกือบเที่ยงเมื่อวานนี้ที่ชนบุรีคุณผู้ชมที่ท่าเรือแหลมชะบังเนี่ย

ที่ชนบุรีคุณผู้ชมโอ้โหดูควันดำปีเลยในนั้นเนี่ยมันเป็นสินค้าอันตราย
กล่องกลิ่นนี่โอ้โหฉุนเลยล่ะแล้ว มีฤทธิ์กัดกร่อนด้วยมีพนักงานที่อยู่ในตรงท่าเรือตรงนี้ได้รับผลกระทบไปเกือบสองร้อยคน ค่ะ
มีเจ็ดคนนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าแน่นหน้าอกหายใจลำบากแสบตาด้วย
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นควันมาก่อนนะเห็นควันลอยมาจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ตามมาด้วยเสียงระเบิดบึ้ม
แล้วก็ใช้เวลาคุมเพลิงที่ไม่ไหม้อยู่เนี่ย สามสิบนาทีครับคุมไว้ได้ ก็ต้องถามหน่อยต้องถามว่าไอสารเคมีนั้นมันอันตรายขนาดไหน
ส่วนสาเหตุการระเบิดเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย
มันอาจจะติดไฟด้วยตัวเองก็ได้
ด้วยความร้อนหรืออาจจะไปทำปฏิกิริยาเคมี
แล้วประกายไฟมันก็ลุกลามขึ้นมา
ทีนี้ก็มีคำสั่งมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีครับ

ไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนบริเวณหอคอยท่าเรือแหลมฉบัง
เพราะว่าเขาต้องตรวจสอบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม

เบื้องต้นเนี่ยสองร้อยคนเจ็ดคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ยังไม่รู้จะมีเพิ่มจากนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชม
ได้ปิดทางออกของช่องทางน้ำนะ
เพื่อป้องกันน้ำเนี่ยมันจะไหลลงสู่ลำน้ำสาธารณะ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังลานพักตู้คอนเทนเนอร์

แล้วเดี๋ยวจะเร่งหาสาเหตุของการเกิดระเบิดต่อไปครับ
นี่มีหลายตู้เลยหลายเจ้าเลยนะฮะ